คือหลายคนชอบดูดวงคือ
แต่ว่ามันก็มีคนที่หลงเชื่อไป
น้องผู้หญิงคนนึงเดินอยู่ผู้ชายคนหนึ่งมาทัก น้องมีเคราะห์ เออเดินมาทัก อยู่ๆเดินมาทักเลย
น้องเนี่ยมีเคราะห์เดี๋ยวมาทำพิธีกับพี่
เดี๋ยวพี่จะช่วยจ่ายเงินมาเท่าไหร่ก็ได้
สักพักหนึ่งขอไลน์หน่อยเออแอดไลน์กันไป
สักพักหนึ่งต้องทำพิธีนะเดี๋ยวจะได้แบบหมดเคราะห์หมดโศก
ไปถ่ายภาพชุดวันเกิดมาคือคือแก้ผ้าหมดเลยอะ
ส่งมาเดี๋ยวจะทำวิธีแก้แก้ให้หมดเลยแก้เคราะห์แก้โศกอะไรแบบนี้
อันนี้ไม่ได้แก้เคราะห์แก้โศกนี่แก้ผ้าล้วนเลย
น้องก็บอกว่าไม่ใช่แล้วหมอดูไม่ควรทำแบบนี้

พอแจ้งไปปุ๊บโอ้โหมีคนเจอหลายคนเหมือนกันนะ

นางสาวแดงอายุยี่สิบสองปีครับ
เป็นนิสิตสาวชั้นปีสามของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ชนบุรีเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
บอกว่าเนี่ยหนูเนี่ยไปเดินตลาดนัดวังมุกตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองชนบุรี
มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักน้องมีเคราะห์
แนะนำเลยว่าต้องไปดูดวงในร้านเดี๋ยวจะแก้ให้
จากนั้นก็อ้างว่าเธอมีเคราะห์อย่างนั้นอย่างนี้ต้องทำการสะดอกเคราะห์นะฮะ
ซึ่งค่าทำเนี่ยห้าสิบเก้าบาทไปจนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หรือจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้เธอก็อะให้ไปร้อยหนึ่งแล้วกันเป็นค่าครูเป็นการสะดอกเคราะห์ในร้านอันนั้นนะฮะ
เสร็จปุ๊บหมอดูขอขอไลน์หน่อยเผื่อมีอะไรจะส่งข้อมูลให้อีกอะไรแบบนี้นะ
หมอดูขอไลน์เธอคิดว่าเออก็แค่ไลน์ก็ไม่น่ามีอะไรก็ให้ไป
ตกกลางคืนกลับบ้านไปหมอดูทักทางไลน์มาเคราะห์ยังไม่หมดนะ

เออมีเคราะห์ใหญ่กว่าเดิมต้องทำพิธีสะดอกเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วที่สะดอกไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหม
ไม่หมดไม่หมดต้องทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมคือหนูเนี่ยต้องไปถ่ายชุดวันเกิดมาให้ให้หมอดูนะ
ก็คือแก้ผ้าหมดเลยอะครับแล้วส่งมาทางไลน์ให้เขา พอผู้หญิงคนนี้แบบเอ๊ะพฤติกรรมหมอดูมันยังไงมันไม่เหมาะสมก็เล่าให้เพื่อนฟัง
แล้วเพื่อนก็บอกว่าโอ๊ยจริงแล้วเนี่ยมันเคยมีคนโดนหลายคนแล้วตกเป็นเหยื่อพอส่งภาพให้ไปปุ๊บนะ
ให้แบบว่า เลือกคนที่ ดูแล้วค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็
ไม่ควรไปไว้ใจเขาขนาดนั้นนะคะ
นี่ถือว่ามีสตินะที่ไม่ยอมไว้ใจใครง่าย
แม้กระทั่งแฟนก็ไม่ควรนะ
พอเลิกปุ๊บก็กลายเป็นคนอื่นไปแล้วนะครับ
พนักงานสอบสวนฝากไปถึงประชาชน

ก็สามารถแจ้งความเอาผิดได้ที่สพแสนศุกร์

หมอดูลามกลายนี้มารับผิด